มาดูเรื่องนี้ก่อนคนดังติดโควิด
คนดังคนนี้เป็นพระครับคุณผู้ชมครับแล้วท่านต้องรู้จักแน่นอน
พระมหาสมปองพระนักเทศชื่อดัง
ท่านประกาศออกมาแล้วว่าท่านนั้นติดโควิด สิบเก้า
รวมถึงคนติดตามท่านอีกสองคนด้วย
แม้ว่าท่านจะได้รับซีโนแวคครบสองเข็มแล้วก็ตาม
คนที่ออกมาบอกเรื่องนี้คือพี่หนุ่มกัญชัยฮะ
กัญชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังครับ
ท่านบอกว่าพระมหาสมปองเนี่ยพระนักเทศชื่อดังแห่งวัดสร้อยทองเนี่ยนะ
เตรียมจะเดินทางมาออกรายการกับพี่หนุ่ม
แต่ตามระเบียบของสถานที่ก่อนจะถ่ายรายการ
รวมถึงลูกศิษย์สองคนนะครับที่เป็นคนติดตามปรากฏว่า
ลูกศิษย์สองคนพบเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
พระมหาสมปองตอนนั้นก็ยังไม่พบเชื้อแต่ก็ต้องกักตัวทันที
จากนั้นท่านไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล
กระทั่งผลออกมาว่าท่านก็ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ขณะนี้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
โดยฉีดเข็มสองไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
สำหรับไทม์ไลน์ศาสนกิจของพระมหาสมปองนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ
ส่วนใหญ่ท่านอยู่ที่วัดอยู่ที่วัดสร้อยทองนะฮะ
แล้วก็จะออกไปปฏิบัติศาสนกิจตามวัดต่างบ้าง
ไปถ่ายรายการตามสถานีโทรทัศน์ต่างบ้าง
ขณะที่พระมหาภัยวันนะฮะพระนักเทศชื่อดังอีกคนนึง
ซึ่งท่านสนิทสนมกับพระมหาสมปอง
เนื่องจากจำพรรษาอยู่วัดสร้อยทองเหมือนกัน
แล้วก็โพสต์ข้อความให้กำลังใจพระมหาสมปองบอกว่า
จะให้ลูกศิษย์เอาพระรอดไปถวายนะ

เออนะฮะพระถวายพระรอดให้กับพระนะครับ
นอกจากนี้ยังโพสต์ภาพแชทบทสนทนาที่
พระมหาภัยวันเนี่ยท่านส่งไปหาพระมหาสมปอง

โดยพระมหาภัยวันท่านพิมพ์ข้อความไปบอกว่า
ถวายกำลังใจให้อาจารย์นะครับ
ถนอมสุขภาพด้วยพระมหาสมปอง
ตอบกลับมาบอกรักรักรักรักรักนะฮะ
พระมหาภัยวันจึงพิมพ์ตอบกลับไปว่า
อาจารย์อย่าห่วงคนอื่นมากนะครับ
ห่วงตัวเองด้วยอย่ามัวแต่เกรงใจคนอื่น

นั่นสิหายป่วยคราวนี้พี่จะเห็นแก่ตัวมากขึ้น
พระมหาภัยวันถามต่อ

พระมหาสมปองบอกซีโนแวคสองเข็ม

เนื่องจากจำภาษาอยู่วัดเดียวกัน
พระมหาภัยวันท่านก็ชี้แจงบอกว่าถึงจะอยู่วัดเดียวกันแต่สองสามเดือนที่ผ่านมา
แทบจะไม่ได้ใกล้ชิดพระอาจารย์สมปองเลย
เนื่องจากพระอาจารย์สมปองกิจนิมนต์ท่านเยอะ

กิจนิมนต์ท่านเยอะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง
ก็คงต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อแหละเพื่อความสบายใจของตัวท่านเอง
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ใกล้ครับ
เวลาพระแชทคุยกันรักรักอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ดูแบบแบ๊วดีนะค่ะ